ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะครับ
ก็นำมาซึ่งข่าวเศร้านะครับเพราะว่าคนเป็นพ่อต้องถูกลูกชาย
ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับอยู่ในท้องที่ของสพประจันตคามนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์
ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายพ่อตัวเองซึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะ
จนเสียชีวิตนี่ครับผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับชื่อในพินล้อมเวียง
ค้อนปอนทุบศีรษะแล้วก็ทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะครับ
ในพื้นที่ตำบลบุฟ้าย ส่วนคนก่อเหตุ คือลูกชายนะฮะ
ชื่อนายวีรพัฒน์ล้อมเวียงอายุสามสิบสองปี
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับอ่า
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะครับ
อ่าเมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายบ่ายนะฮะ
วันอาทิตย์นะประมาณบ่ายสามมีคนได้ยินเสียงพ่อลูกเขาทะเลาะกัน
นะแล้วก็เงียบเงียบไปนะครับจนกระทั่งวันนี้
มาเจอศพพ่อนะครับแล้วตำรวจก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวลูกชายได้
วันนี้พาไปทำแผนนะครับ นายวีรพัฒน์นะครับ
คือตอนที่ตำรวจควบคุมตัวได้เอามาสอบปากคำที่โรงพัก
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอะ เมายาเสพติดอยู่นะครับ
ต้อง ตำรวจบอกต้อง พักให้น้ำอยู่ ให้น้ำให้พักอยู่
นานหลายชั่วโมงฮะจนพอให้การได้ถึงพามาทำแผน
จากการสอบสวนนายวิรพัฒน์สารภาพว่าเมื่อวานช่วงเที่ยง
พ่อเนี่ยกลับมาจากข้างนอกมานั่งที่แคร่ใต้ถุนบ้าน
อ่าแล้วอ้างว่าพ่อเนี่ยบ่นแต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยบ่นตัวเอง
ว่าบ่นใคร แล้วก็สักพักหนึ่งก็ทะเลาะกัน
ก็เลยเดินไปหยิบค้อนปอนในห้องมาตีพ่อตีเข้าที่หน้าผากพ่อสองครั้ง
จนพ่อล้มฟุบลงไป โอ้โหแล้วเขาบอกว่าแผลที่หน้าผากเนี่ยนะคะ
หน้าผากยุบเนี่ยแผลลึกสามเซนติเมตรคือลึกนะใช่
กว้างแบบสิบเซนอะโอ้โหค้อนปอนนะฮะ
แล้ว คุณลุงพินอายุเจ็ดสิบสี่แล้วอะเนี่ยฮะ คือพอพ่อล้มฟุบนอนลงไปแล้ว
ไม่รู้ว่าพ่อตายนะคืออ้างว่าไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยตายแล้ว
ไปขอเงินพ่อสามร้อยทั้งทั้งที่ทุบพ่อไปสองทีแล้วด้วยค้อนปอน
แล้วก็หยิบเงินจากกระเป๋าเสื้อพ่อได้ไปห้าร้อย
เอาไปแลกที่ร้านค้าเพราะว่าต้องการสามร้อย
แล้วเอามาคืนที่พ่อสองร้อย คือพ่อก็นอนอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ
เอามายัดใส่คืนสองร้อย แล้วก็ ขับรถออกจากบ้านไป
ไปหาพี่ที่รู้จักไปนั่งกินเหล้า
เมื่อวานตอนบ่ายนะที่ก่อเหตุนั่งกินเหล้า
จนวันนี้ตำรวจตามมาจับตัวเนี่ย

ก็นอนเหมือนแกลุกไม่ขึ้นครับ จากนั้น พอตีครั้งที่สองแล้วเราทำไง จากนั้น

ประมาณชั่วโมงชั่วโมงหรือสอง
ชั่วโมงประมาณ แล้วเอาค้อนไว้ไหน ค้อนเอาไปวางเสียบไว้ในห้องที่ แล้วเราก็นั่งพัก
แล้วก็เหมือนผมคิดอะไรขึ้นได้ ก็เลยขอตังค์พ่อ ขอตังค์พ่อสามร้อย เป็นแบงค์ห้าร้อยผมก็เอาเงินพ่อให้สองร้อย คือขอตังค์พ่อนี่คือขอ
เงินพ่อแล้วพ่อตอบไหม ไม่ครับพ่อไม่ตอบ
ก็ยังให้การโววนนะฮะใช่ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่กันแค่สองคนพ่อลูกที่บ้านหลังนี้

โอ้โหกองขวดเหล้าขาวเนี่ยเป็นยี่สิบขวดอะนะ
มีร่องรอยการอลวาดทำลายข้าวของในบ้านด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะ
ที่เป็นคนมาเจอศพของคุณลุงพินเนี่ยเป็นคนแรกเลย
เขาบอกว่าปกติแล้วในพินเนี่ยต้องออกมาที่ร้านค้าแถวบ้านทุกวัน
แต่เช้าวันนี้ไม่เห็นมานะ
ก็เลยมาดูที่บ้าน เห็นนอนนิ่งอยู่
ก็เลยเข้าไปดูอ้าวตายแล้ว ค่ะ
เลยไปตามพี่สาวของผู้ตายที่บ้านอยู่ใกล้นะครับ

ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายของผู้ตายนะฮะ
ก็ ทำร้ายพ่อเนี่ยด้วยการใช้ขวดเหล้าตีพ่อมาหลายครั้งแล้วเวลาเมา
เราไปคุยกับพี่สาวของคุณลุงพินซึ่งอายุแปดสิบแล้วนะครับ
ชื่อว่านางกุลนะ
บอกว่านายวีรพัฒน์หลานชายเนี่ยที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาฆ่าพ่อตัวเอง
มีอาการคลุ้มคลั่งบ่อยเพราะว่าติดยาเสพติดมาสามสี่ปีแล้ว
เวลาที่เสพยาเสพติดจะทะเลาะกับพ่อทุกครั้งทำลายข้าวของในบ้านจนพังเสียหาย
อะไรที่มีในบ้านทุบหมด ค่ะนะครับอ่าประตูบ้านหม้อข้าวหม้อแกง
โอ่งน้ำมิเตอร์น้ำจานดาวเทียมอยู่บนหลังคา มันยังปีนขึ้นไปทุบ
อะไรอะไรของมัน เนี่ยป้าบอกมันยังปีนขึ้นไปทุบอะเวลาเมายาเสพติดอะ
ล่าสุดก็ทุบรถกระบะของพ่อทั้งที่เพิ่งจะไปทำสีใหม่
นะยังไม่ได้ไปรับรถออกมาเลยแล้วก็มาเสียชีวิต
ซึ่งนางกุลบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าหลานชายจะฆ่าพ่อแท้
ทั้งที่พ่อเขาก็รักมากนะพาไปบำบัดรักษายาเสพติดมาตลอด

มันทุบทุกอย่าง ถ้ามันโมโห แต่ทีนี้คนอื่นถามมันว่า
มันทำเวลามันทำมันไม่รู้เรื่องมันว่างั้น
เมื่อกวันนี้ก็ว่ากับมันอยู่ที่โรงพักมึงไม่น่าทำเลยเนาะ

ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แกก็รักลูกของแก รักรักมาก
รักมากด้วย เวลาเขาไปบำบัดที่เขาไปเยี่ยม
เอาเงินไปให้แต่เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะ
ก็ไม่ได้ยินเสียงกันมืดก็ไฟไม่เปิดโอ้ย
รู้สึกว่าเดินมาก็ขาอ่อนเนอะ ก็เลยมาพูดว่ามึงนี่ก็ตายจริงเนาะ
ว่า ตาย
ผมเตือนมามามาบ่อย แกก็รู้รู้ตัวแกเอง
ผมบอกเลยว่าลุงลุงระวังนะลุงจะตายเพราะลูกนะ
แกก็บอกว่าเหมือนอาพูดนั่นแหละคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมมาเรียกลุงพินลุงพินเก็บเจ้าพนักกิจนะ
ชมรมผู้สูงอายุ ลูกชายเขาอยู่ข้างล่าง
พ่อพ่อเอาเงินมาสองร้อยสิผมใจจะขาดแล้วเนี่ยไป
จะไปซื้อยาบ้ามาเสพเขาพูดอย่างนี้เลยเขา
เขาเขาไม่ได้อ้ำอึ้งเลยนะเขาบอกว่าเลยว่าเขาเสพยาบ้า
โอ้โหเนี่ยฮะพิษภัยของยาเสพติด อืม
บอกหลานชายมันทุบทุกอย่างในบ้าน ค่ะ
พ่อตัวเองทำร้ายตัวเองมันไม่ทุบตัวเองอย่างเดียว
นี่ถ้าเปลี่ยนมาทุบตัวเองบ้างก็ดีนะ นี่ ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับคือเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ฆ่าบุพการีโดยเจตนานะฮะส่วนศพของในพินเนี่ย
อ่าตอนนี้รอการชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์อยู่
แต่วันพรุ่งนี้ญาติจะไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ อืม